คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากครอบครัวหนึ่งนะคะ
เข้ารับการรักษาอาการป่วยคือเป็นโรคหัวใจ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กเสียชีวิต
และทางครอบครัวบอกว่ามันมีประเด็นที่ติดใจอยู่หลายเรื่องตั้งแต่กระบวนการรักษา
จนสุดท้ายปลายทางพอเด็กเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่
ตัวคุณแม่กับคุณยายค่ะคุณแม่อินทราเนธสกุลนีอายุยี่สิบ
น้องเจลอายุสามขวบเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วทางโรงพยาบาลและ
ครอบครัวบอกแบบนี้นะคะ ทีมข่าวไปที่วัดดาวโด่งอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
ไปถามข้อมูลจากครอบครัวของน้องเจลค่ะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ยนะคะศพของน้องเจลยังถูกบรรจุลงเย็น
อยู่ในสาราของวัด ก็ครอบครัวบอกว่าจะยังไม่ชาปนกิจ
กว่าจะได้คำตอบจากโรงพยาบาลว่าน้องเจลเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
จะไม่ชาปนกิจจนกว่าโรงพยาบาลจะรับผิดชอบ
นี่คือชุดของน้องนะคะที่งานศพของน้องเนี่ยค่ะตุ๊กตาของเล่นของน้อง
คุณแม่ค่ะคุณแม่อินทิราบอกว่า คือเดิมเนี่ยค่ะ
เจลสุขภาพแข็งแรงนะคะ วิ่งเล่นกับเพื่อนปกติ
เรียนหนังสือปกติใช้ชีวิตปกติมาก แต่น้องเจลจริงๆแล้วก็มีอาการโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดนะคะ
แต่ยังแข็งแรงดี เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้น เก้า มีนาคมที่ผ่านมา
คุณหมอนัดดูอาการทั่วไปก็ตามแผนการรักษาของน้องเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าต้องดูอาการมาเรื่อยๆน้องเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดนะคะก็พาน้องเจลไปโรงพยาบาล ทางครอบครัวก็ถ่ายรูป
ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ดูอะค่ะเนี่ยน้องก็ยังมีอาการแบบปกติ
ไม่เห็นเหมือนคนเจ็บคนป่วยอะไรเลยนะคะตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
วันที่เก้ามีนาคมนะคะคุณหมอบอกว่าจากการตรวจหัวใจและสุขภาพร่างกายของน้องเจล
ประเมินว่าน้องเจลต้องผ่าตัดหัวใจ
และสามารถผ่าตัดหัวใจได้เลยทันที ด้วยช่วงวัยน้ำหนักตัวส่วนสูงมันถึงเกณฑ์แล้วผ่าตัดได้
แพทย์บอกกับครอบครัวว่าครอบครัวควรจะผ่าตัดให้น้องเจลตอนนี้เลยนะ
เพราะว่า สิบเอ็ด มีนาคมมีเตียงว่างพอดี โอกาสที่จะรักษาหายเนี่ยมันสูงมาก
ตั้งแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารอผ่าตัดตอนโตเนี่ยน้องมีโอกาสหายแบบห้าสิบห้าสิบเท่านั้น
แล้วก็ถ้าผ่าตัดตอนโตแผลมันจะชัดแล้วมันจะกระทบต่อการใช้ชีวิต
แนะนำว่าให้ผ่าตัดตอนนี้เลย
คุณแม่ก็ตัดสินใจว่าอะได้ผ่าก็ผ่า
ยินยอมนะคะให้ลูกเนี่ยผ่าตัด
ก็เชื่อตามคำวินิจฉัยของแพทย์
หลังผ่าตัดทุกอย่างก็เหมือนจะปกติ
แต่มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องเจลเริ่มมีอาการเหนื่อย หอบ
เดินสองเก้าสามเก้าต้องหยุดแล้วอะค่ะ
ช่วงหลังถึงขั้นต้องซื้อรถเข็นมา

และระหว่างที่น้องเจลกลับมาอยู่ที่บ้าน
ประมาณสองเดือนนะคะพอถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เจลบอกแม่ว่าแม่หนูปวดท้อง
แล้วก็เอามือไปจับกลางอก
ตอนนั้นแม่บอกว่ารู้เลยว่ามันน่าจะเป็นผลจากการผ่าตัดหัวใจ
ก็โทรศัพท์ไปถามคุณหมอนะคะ
คุณหมอก็บอกว่างั้นพาน้องไปโรงพยาบาลดีกว่าเพื่อดูอาการ
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าที่น้องเจลซึมเหนื่อยหอบง่ายเนี่ยนะ
เป็นเพราะฤทธิ์ยางั้นเดี๋ยวหมอเปลี่ยนยาตัวใหม่ให้ก็แล้วกัน
ก็ลองดูนะน้องเจลอาจจะแพ้ก็เลยมีอาการเหนื่อยหอบ
หมอก็เลยบอกว่างั้นขอให้น้องเจลนอนโรงพยาบาลสักหนึ่งสัปดาห์ดีกว่า

ระหว่างอยู่โรงพยาบาลน้องอาการซุดลงเรื่อยนะคะซุดลงตลอดเลย
พฤษภาคมน้องเจลไม่กินข้าว อาหารอย่างสุดท้ายที่น้องเจลกินก็คือ
กล้วยแล้วก็ดื่มน้ำทั้งวันกินแค่กล้วยค่ะกล้วยลูกเดียวเลย
ตอนเที่ยงแพทย์มาเจาะเลือดไปตรวจ สี่เข็มนะคะที่เจาะเลือดไป
แล้วก็ไม่ได้มีการแบบใช้ยาสลบอะไรนะ หลังเจาะเลือด
มีพยาบาลเอาเอกสารมาให้ครอบครัวเซ็นยินยอม
ผ่าตัดและวางยาสลบ ตอนนั้นน่ะ แม่จะไม่เซ็น
แต่ทางหมอบอกว่าเซ็นไปก่อนเถอะเพราะว่าในอีกหนึ่งสัปดาห์
ก็จะต้องรักษาน้องอีกจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเซ็นยินยอมอีก
กลายเป็นว่าพอช่วงค่ำพยาบาลมาบอกว่าน้องเจลความดันต่ำ
เจลแย่แล้วร่างกายไม่ตอบสนองแล้ว
แม่บอกว่าระหว่างที่แม่กำลังรีบขึ้นไปอะค่ะ
คือน้องเจลเสียชีวิตนะคะ แล้วคือช่วงหัวค่ำอะประมาณทุ่มนึงก่อนเข้าห้องไอซียูอะหมอก็เจาะอีกแต่คือก็คือเจาะได้แล้วหมออะก็เอา
บอกว่าถึงขั้นวิกฤตแล้วนะน้องต้องเข้าไอซียูนะแม่แต่แม่เฝ้าไม่ได้เยี่ยมไม่ได้นะหมอแค่บอกว่าเจาะเลือดเขาจะเจาะเลือดให้ เขาก็เลยพาเข้าห้องไอซียูแต่เขาไม่บอกว่าน้องจะต้องวางยา

หนูก็ลงไปซื้อเตรียมเพื่อจะให้แม่หนูไปรับ

หมอโทรมาว่าแม่รีบขึ้นมาด่วนน้อง

ตอนที่หนูขึ้นไปน้องกำลังปั๊มหัวใจอยู่ค่ะ
เขาพูดว่าน้องอะน้องดิ้น

พอวางยาปุ๊บน้องไม่ได้สติขึ้นมาเลย
คุณยายบอกว่าอยากให้ทางโรงพยาบาลชี้แจงสาเหตุ
การเสียชีวิตของหลานสาวอย่างตรงไปตรงมา

ครอบครัวติดใจสี่เรื่องหนึ่งคือทำไมต้องวางยาสลบ
สองคือแพ้ยาเนี่ยแพ้ยาอะไรกันแน่
สาม น้องเจลเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
แต่ใบบรณบัตรบอกว่าเสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็สี่ที่อ้างว่าเด็กมีอาการแย่เนี่ย
ย้อนแย้งกับความเป็นจริงเพราะก่อนผ่าตัดน้องเจลอาการปกติ
ขอเรียกร้องค่าเสียหายขั้นสูงสุดตามสิทธิ์ของหลักความยุติธรรม
เพราะว่าทางโรงพยาบาลยายบอกว่าหารือกันเบื้องต้น
บอกจะชดใช้ให้สองแสนห้าหมื่นบาทแต่ทางครอบครัวยืนยันว่า
ขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ขอยอมรับ
เหมือนตอนที่เขาให้เบลเซ็นชื่อตอนเช้าเซ็นว่าเขาจะมีการส่องส่วนหัวใจเข้าทางหน้าขาสองข้างแต่ไม่ทำตอนนี้หรอกไปทำอาทิตย์หน้า
ให้น้องหายไม่สบายก่อนแต่เซ็นไว้ก่อนเถอะ
ให้เซ็นไว้ก่อนเถอะไม่เป็นไร น้องมันเด็กมันก็เซ็น
แต่เราเข้าใจว่าส่องเข้าไป สาเหตุหลักๆคือ
ครอบครัวนี้อยู่สมุทรสงครามแต่เป็นโรงพยาบาลในกรุงเทพนะฮะ
ข้อมูลจากทางโรงพยาบาลเนี่ยเราได้ข้อมูลว่า
คณะแพทย์ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะสรุปแล้วก็จะแถลงกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ขอยืนยันว่าแพทย์รักษาอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ
แต่เป็นเรื่องของภาวะแทรกซ้อน
การตรวจพบเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจร่วมกับภาวะหัวใจล้มเหลว
ได้รับการรักษาในหอผู้ป่วยศัลยกรรมแล้วให้ยา
แล้วเริ่มปฏิบัติการกู้ชีพแต่เด็กไม่ตอบสนองแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งอาจจะต้องรอการแถลงที่ชี้แจ้งแล้วก็ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ